ทีนี้มาดูเรื่องของครูกับนักเรียนกันหน่อยค่ะ
เรื่องราวไม่ได้เกิดขึ้นภายในห้องเรียนนะคะ
เกิดขึ้นบนท้องถนนครูขับรถเก่งจะไปจะไปทำธุระ
เด็กนักเรียนออกมาจากซอยขี่มอเตอร์ไซค์ตัดหน้าครูปรากฏว่า
ครูหักหลบแล้วไปชนเข้ากับเสาไฟฟ้ารถพลิกคว่ำเสียหลักแบบนี้ค่ะ
โอ้โห นี่ต้องใช้คำว่าครูเสียสละได้ไหมคะ
นี่ถ้าเกิดว่าครูไม่หักหลบนี่ชนเต็มเนี่ย
น้องนักเรียนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากซอยนี่
ทานโทษนะคะถ้าเกิดว่าคิดในเคสกรณีแง่ร้ายสุดๆเนี่ยอาจจะไม่รอดนะคะ
กลายเป็นว่าครูไปเกิดอุบัติเหตุพลิกคว่ำแบบนี้ค่ะ
แล้วรถคันนี้เขามากันทั้งหมดสามคนนะคะจะไปทำธุระได้รับบาดเจ็บทั้งสามคน
แต่น้องนักเรียนที่ขี่มอเตอร์ไซค์ออกมาจากซอยเนี่ยรอดไม่ได้รับบาดเจ็บเลยนะคะ
จุดเกิดเหตุตรงนี้ก็คือบนถนนสายเลี่ยงเมืองกาญจนบุรี
ใกล้กับปากทางเข้าวัดหัวนาตำบลปากแพรกอำเภอเมืองกาญจนบุรีนะคะคุณผู้ชม
ทั้งหมดเนี่ยได้รับบาดเจ็บนะคะแล้วก็ญาติผู้บาดเจ็บเนี่ยนำคลิปนี้มาโพสต์ใน เฟซบุ๊ก
เพื่อเป็นอุทาหรณ์ให้กับคนที่ใช้รถใช้ถนนยิ่งตอนนี้ใกล้จะหยุดยาว
หลายคนเนี่ยอาจจะเดินทางไปต่างจังหวัดยิ่งต้องขับรถขับราระมัดระวังมากขึ้นนะคะ
เดียวตรงนี้นะคุณครูตัดสินใจหักไปเลนนู้นเลย โชคดีไม่เจอรถด้วยนะฮะ ใช่ค่ะ